ดูเรื่องนี้บ้างค่ะคุณผู้ชมมันก็เกี่ยวกับเรื่องทางธรรมชาติ
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เอาให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
มันเป็นปรากฏการณ์ที่บางคนบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอเลย
อย่างอันนี้ค่ะเขาถ่ายคลิปเอาไว้สักพักนึงเลยนะ
แล้วมันเป็นปรากฏการณ์ลมหมุนเป็นพายุมาค่ะลองดูกันหน่อยค่ะ

ที่เขาเห็นอยู่ตรงนู้นกลางทุ่งนาค่ะ
แล้วมันแบบใหญ่มากหมุน
พอดูภาพไกลคุณผู้ชมมันเป็นสายขึ้นไป
เป็นเหมือนงวงช้างขึ้นไปบนท้องฟ้านู้นเลยค่ะ
เคยเห็นแต่บนบนผิวน้ำเป็นนักเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่คืออย่างที่บอกไงมันแล้วแต่พื้นที่ที่เกิด
แล้วอย่างอันนี้เกิดขึ้นภาคอีสานใช่ไหม

เขาบอกว่าภาคใต้ก็จะเรียกลมหัวด้วน
อะไรนะภาคเหนือเรียกลมลมกิดกิวหรือว่าลมปลิดปลิว
ส่วนภาคกลางจะเรียกลมบ้าหมู

แต่ที่เห็นเนี่ยปกติมันจะเกิดช่วงหน้าร้อน
แต่ว่านานจะให้ เห็นว่ามัน เกิดช่วงหน้า ฝนครับครับพี่ น้องดูเอาเด้อ นี่เออนี่
แล้วยิ่งตอนฝนฟ้าขนองแบบนี้ค่ะ
พายุที่เกิดขึ้นมีความยาวจากพื้นดิน

แล้วบางคนเขาก็จะเปรียบเทียบไง
ถ้าเกิดว่ามองแบบนี้เหมือนพญานาคลงมาเล่นน้ำ

ที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนะคะ
นาหลังบ้านเนี่ยเกิดแบบนี้เลย
แล้วพี่เขยถ่ายไว้เขียนแคปชั่นด้วย
บอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตก็เพิ่งเคยเห็น

ฝนตกอยู่ด้วยเพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ย

ทีนี้ชาวเน็ตที่เขามาดูคลิปเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยเนี่ย

ก็บางคนก็บอกว่าโหพี่กล้ามากเลย

บางทีเราเห็นข่าวมันนำเสนอค่ะ

โอ้ยเต็นต์เต็นต์ปลิวหมดสร้างความเสียหายนะคะ